สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้เราเช็คผลการแข่งขันฟุตบอลโตต้าครับนะครับ
ในรอบแปดทีมสุดท้ายก็มีคู่เอกนะครับ
จะใช้เป็นสนามแข่งขันเกมแรกของทีมชาติไทยด้วย
นิชโนก็เดินทางไปดูเกมนี้ครับ
ก่อนหน้าที่นิชิโนจะมารับงานคุมทีมชาติไทย
เจ้าตัวก็ปรากฏตัวที่สนามแห่งนี้ก่อนเป็นครั้งแรกนะครับ

ครั้งนี้ก็ยังคงได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเหมือนเดิมครับ
ก็ถ้ามาดูที่นี่นอกเหนือจากการที่เป็นเกมคู่ใหญ่แล้ว
จะได้เห็นนักเตะที่เป็นแกนหลักของทีมชาติ
ในชุดก่อนหน้านี้ก็คงจะได้เห็นความพร้อมของสนามด้วยนะครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนี้จะมีการประชุมกันนะครับ
เรื่องของทีมชาติเป็นวาระหลักเลย
ก็เรียกตัวแทนนะครับจากสโมสรในทีหนึ่งแล้วก็ทีสองมาหารือกัน

แล้วก็เรื่องของการเก็บตัวทีมชาติ
ซึ่งก็คงจะมีวาระในการสรุปเรื่องของสนามเอามาฝากกันแน่นะครับ

เรื่องคำตอบว่าจะได้สนามแข่งขันเกมแรกกับเวียดนามหรือไม่
นิชโนก็มีโอกาสลงไปดูพื้นสนาม
ผู้แทนในการดูแลสนามก็มีโอกาสได้พูดคุย
นิชโนก็บอกนะครับว่าเกมนัดนี้นะครับ
ดูฟอร์มใครเป็นพิเศษไหมนะครับ
ก็เขาบอกว่าต้องกลับไปหารือทำการบ้านก่อนนะครับ
ในเรื่องของการศึกษานักเตะแต่ละคนอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือไปดูภาพรวมครับดังนั้นเวลาเหลือน้อยมากครับ
ในการที่จะทำให้นิชิโนนั้นเข้าใจธรรมชาติของนักเตะไทย
ต้องต้องพึ่งพานะครับกุญสือทีมชาติไทย
หรือว่าคนไทยต่างที่ต้องเป็นทีมงานนะครับ
ในการที่จะช่วยชี้ชัดนะครับศักยภาพของนักเตะไทยด้วย
ส่วนเกมครับบุรีรำนะครับ
ที่ สิบเจ็ด นัดมาเล่นสนามแห่งนี้ตั้งแต่ปี สองพัน
ไม่เคยแพ้ครับ มาเยือนแบงคอกสนามแห่งนี้ครับ
ไม่เคยแพ้แล้วก็เจอทีมไหนก็ตามก็ไม่เคยแพ้
สนามนี้รังเย่าแต่ก่อนก็เป็นของเพื่อนตำรวจก็มีนะครับ
ประตูโทนครับที่เห็นจากจังหวะนี้ครับ
เป็นการยิงในช่วงต่อเวลาครับหลังจบเก้าสิบนาทีเสมอศูนย์
บุรีรำได้ประตูจากนาเซอร์บาราซิสครับตัวสำรองนาที หนึ่งร้อยสิบสอง
บุรีรำก็ยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นสามแชมป์ต่อไปครับ
จากฝูงไทยลีกสองเปิดบ้านเจอกับเชียงรายยูเนเต็ดครับ
แชมป์เก่านาทีสามสิบเจ็ดทีมเยือนนำหนึ่งศูนย์ครับ
ไปเฉยเลยครับวิลเลียมเอริเก้พาบอลไปถึงเส้นหลัง
แล้วก็ตบเข้ากลางครับชัดชัยบุตรพรม
ปัดไม่ดีไปเข้าทางของเอกฤทธิ์ปัญญายิงเข้าไป

หลังปล่อยไปเล่นให้กับทางเชียงใหม่ครับ

จากนั้นครึ่งหลังครับ บี จี ปทุมได้ลุ้นจากโจนาธานเฮสนะครับ
พักอกแต่ยิงเบาไปเข้ามือของอภิรักษ์วรวงครับ
แล้วก็นาทีห้าสิบแปดมีลุ้นตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากจังหวะที่กัปตันทีมสุรชาติสารีพิมพ์ยิงเข้าไป
แต่ว่าผู้ช่วยยกทงเป็นลูกลำหน้าจบเกมเชียงราย

ผลอีกสองคู่ประจวบครับเอาชนะโปรลิสเทโรไปสอง
แกรนอันดามาระนองนะครับทีมล้มยักษ์เสมอกับหนองบัวพิชยะไป
ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับเสมอหนึ่งหนึ่งหนองบัว
ชนะจุดโทษด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่งครับ
รอบรองเกมลีกครับจะจับสลากประกบคู่ สามสิบ กรกฎาคมและแข่งขัน สิบสี่ สิงหาคม

แล้วก็อย่าพลาดนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับโซนเอเชียรอบ
ทีมชาติไทยเตะแปดนัดเน้นย้ำกันอีกครั้ง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทุกนัดเริ่มตั้งแต่เกมแรก ห้า กันยายนนี้
เวียดนามยาวไปจนถึงเกมสุดท้ายนะครับ
ปีหน้าเก้ามิถุนายนที่เราจะเจอกับทางมาเลเซียครับ